คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมต่าง
เดินทางท่องเที่ยวรับลมหนาวตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้า

เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคำนวณลักษณะอากาศรวมถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น
เพราะว่าตอนนี้พายุสองลูกที่ยังคงจับตาอยู่มีผลแน่นอนกับสภาพอากาศ
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างของเมืองไทยจะมีบทบาทอย่างไรบ้าง

นี่คือลักษณะของกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นจากการก่อตัวของพายุสองลูก
ลูกหนึ่งแน่นอนครับเคลื่อนที่ไปทางอินเดียนะครับ
อีกลูกหนึ่งมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณประเทศกัมพูชานะครับ
ก่อนที่จะสลายตัวกลุ่มฝนที่เกิดจากการสลายตัวก็จะพัดเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเรานะครับ
ในบริเวณตอนกลางแล้วก็บริเวณฝั่งตะวันตก

กระแสลมที่ต้องระวังไว้พิเศษก็คือกระแสลมที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ
เป็นกระแสลมที่เกิดการดึงกระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลางตรงนี้
ดังนั้นจึงทำให้มีลักษณะกระแสลมที่ค่อนข้างแรงนะครับ
ใครที่จะออกเดินเรือทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ

สังเกตว่าพายุลูกนี้จะค่อยเขยิบไป
ส่วนพายุลูกนี้ก็จะค่อยมีกำลังมากยิ่งขึ้นนะครับ
ช่วงแรกพื้นที่ภาคเหนืออย่างที่เมื่อวานวันนี้เจอกัน

ซึ่งหลังจากพายุลูกนี้อ่อนกำลังลงในช่วงวันศุกร์
พายุลูกนี้ก็จะเข้ามานะครับแถวบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับ

เพราะว่ามีโอกาสเจอกับลมแรงฝนตกหนักนะครับ
จุดที่เจอน้ำท่วมบ่อยต้องเตรียมรับมือไว้
ฝนจะสลายตัวตรงนี้นะครับ
แล้วก็กระจายเอาความชื้นกระจายเอาฝนเข้ามาปกคลุมเมืองไทย
ก็จะทำให้อากาศถ่ายเทมากยิ่งขึ้น
จะสังเกตว่าฝนเนี่ยนะครับจะกระจายตัวตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาจนถึงบริเวณตอนล่างนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกจะสังเกตว่าฝนปกคลุมค่อนข้างยาวนาน
ซึ่งการที่มีฝนมาแบบนี้พร้อมกับความเย็นที่เข้ามาจากการดึงของกระแสลมตรงนี้
ก็จะทำให้อุณหภูมิในเมืองไทยของเราลดลงอย่างฮวบฮาบเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งในบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบก็คือพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
อุณหภูมินั้นจะต่ำกว่า ยี่สิบ องศาในช่วงวันลอยกระทง
โดยจากการคาดการณ์พบว่าในช่วงวันลอยกระทงมีโอกาสที่จะเจอ สิบห้าถึงสิบหก องศาในภาคพื้น
ส่วนบนยอดภูก็จะมีอากาศหนาวหน่อย
ดังนั้นช่วงวันลอยกระทงใครที่จะเดินทางไปอีสานตอนบนก็คงจะต้องเตรียมเครื่องกันหนาวไปด้วย
นี่คือปัจจุบันนี้นะครับจะสังเกตว่ายัง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อยู่
นะครับแต่ถ้าเกิดคำนวณต่อไปในช่วงวันลอยกระทงก็จะพบว่าอุณหภูมิลดต่ำลงนะครับ
มีลุ้นว่าอาจจะต่ำกว่า สิบห้า องศาด้วย
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ